คุณผู้ชมฮะนี่คนไปตกปลาแม่เวียงเบ็ดไปแล้ว
กำลังจะดึงขึ้นมามันหนักสงสัยจะได้ปลาใหญ่
แต่ไม่ใช่นะฮะที่หนักแบบนี้ได้ศพคุณ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เลยคนตกปลาก็ตกใจนะฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มางมศพขึ้นมานะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจสภบางปูนะฮะ
ได้รับแจ้งว่าพบศพคนจมน้ำบริเวณท้ายซอยเทศบาลบางพลู
ตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

ที่เกิดเหตุเป็นสะพานยื่นออกไปในทะเล
แล้วก็มีชาวบ้านนั่งถือเบ็ดตกปลาอยู่ริมบันไดทางลง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะก็เลยลงไป ลงไปตามสายเบ็ดนะคุณ
ว่ายน้ำไปตามสายเบ็ดเลยนะเพราะว่าเบ็ดมันยังคล้องศพอยู่อะคุณ
ไปตามสายเบ็ดจนไปเจอร่างของผู้ชายนะครับ
เบ็ดเกี่ยวอยู่ที่แก้มคุณ
ยังค้างเบ็ดอยู่เลยก็เลยนำขึ้นฝั่งนะครับ
ทีนี้ก็มาตรวจสอบแล้วก็มีญาติมา
ญาติเห็นเสื้อของผู้ตายจำได้ถึงกับร้องไห้โฮเลยนะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าผู้ตายคือนายชานนท์ลือชา

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นไม่พบร่องรอย
การถูกทำร้ายหรืออะไรต่างนานาบาดแผลอะไรต่างนานา
จากตะขอเบ็ด ที่เกี่ยวอยู่ที่แก้มเท่านั้นเอง อ๋อ
คนตกปลาที่พบศพเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าปกติจะมาตกปลาที่นี่เป็นประจำนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้มาตกปลาตั้งแต่หกโมงเย็นหกโมงกว่าแล้ว

ซึ่งลากมามันก็หนักมากพยายามดึงพยายามลากเข้ามานะครับ
ตอนเอาเบ็ดขึ้นฝั่งถึงกับพังงะเลย
เมื่อเห็นส่วนของใบหน้าและแขนโผล่ขึ้นมาตามเบ็ดนะฮะ
เจอ ครับเบียดดึง เหมือนเกี่ยวแล้วก็มีอะไรลอยไปในน้ำนะครับ

ก็เลยดึง เลยดึงเข้าตรงทางด้านหน้าสะพาน

ผมก็นึกว่าจะเอาเบ็ดขึ้น
พอปุ๊บเห็นหน้าใบหน้าลอยขึ้นมา

โอ้โหเบ็ดไปเกี่ยวแก้มศพเลยนะฮะ

ประมาณสองทุ่มผู้ตายเดินออกจากบ้านไป

เห็นเสื้อก็จำได้นะฮะว่าเป็นเพื่อนเนี่ยนะครับ

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือมีคู่กรณีอะไรหรือเปล่า
พร้อมนำร่างส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อหาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่งนะคุณ